ก็ตกไงพี่เดินเมื่อวาน เขาก็เดินกันอยู่ แสดงว่าดารามากมายจะไปแต่ละจุดแต่

จากหัวหินไล่มาเลยนะคะพี่ พี่เหมียวสามกิโลพี่เหมียวกระเดี้ยงแล้วค่ะกลับไปกินข้าวมันไก่เลย
มันโหยมดดำมันโหย

คือเห็นแดดไม่ออกแต่ดำนะจ๊ะรถเมย์เพราะมันคือมันคือกลางแจ้ง เออคุณนายก็นี่ คุณก็ไปเดินสิพาเด็กๆไปเดิน
คุณก้องปียะกลับมา สร้าง ก้องปิยะไปทุกวัน

เอาเป็นนางผู้จัด เป็นช่วยจัดงานนี้เลยเป็นคนเชิญชวน ลูกเกดเป็น ลูกเกดเป็น ไม่มี มีบิ๊กทองภูมิหรือเปล่า ไม่มีเหรอคะ เดี๋ยวก็ไปไหม เดี๋ยวก็ต้องไป ต้องไปสิ ไม่ใช่
ประสบอุบัติเหตุอยู่นี่เธอ เป็นไรมาบอกฉันอยู่ ไปหัวฟาดในห้องน้ำ โอ้ใช่ ถ่ายละครแล้วล้มอะ หัวฟาด ถ่ายละครไปที่ กองละค ร ในงานหรือว่าฟาดของตัวเอง สมอง กลับ มากขึ้นไหมเธอเผื่อมัน
จะมีสติมาก แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะได้ยินมาสองสามวันแล้วว่าน้องล้ม
กองละครเข้าห้องน้ำอยู่โรงพยาบาล

อย่างที่เราบอกว่าทุกวันนี้ตำรวจน่าจะว่างมั้ง
มันจะถึงมีคดีอะไรแปลกเกิดขึ้นมาเยอะ

ประมาณสักเดือนที่แล้วก็ไปแจ้งความปลาร้า

โจรเข้าขโมยเครื่องทำกินไปเกลี้ยง

อ๋อเอาอย่างอื่นไปด้วยหมดเลย ทุกอย่างเอาไปหมดเลย
สากกระเบือกับหายปลาร้าเก่าทิ้งไว้ให้
คือเขาบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าไร้สาระ

ก็คือมีอย่างอื่นนอกจากมะละกอด้วยนั่นแหละ
แต่อันนี้คือมันเป็นพาดหัวข่าวว่ามะละกอ
แต่ความจริงไม่ใช่เขาลงทุนไปเป็นหมื่น

คุณคิดดูว่าอีโจรก็อุบาท
เหลือแต่สักกระเบือกับปลาร้าถังเก่าไว้ให้เขา
ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ปัญจวัฒน์นะฮะ
รองสวสอบสวนสพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาด้วย

ริมถนนเทพรัฐนะฮะบางนาตราดนี่เองคุณฮะ

เพราะว่าเป็นร้านเนี่ยเป็นเพลิง

โดยมีนางวิไรอันพักดีนะฮะเจ้าของร้านเผย
ว่าเมื่อเช้าเนี่ยได้ให้ให้ลูกเขยเนี่ยมาเปิดร้านปกติอืม
พอมาถึงลูกเขยโทรบอกว่าไม่เหลืออะไรเลยแม่อืม
ถูกขโมยเกลี้ยง ตัวเองก็นั่นแหละคืออาชีพที่จะต้องเลี้ยงคนในครอบครัว
มาดูที่ร้านพบว่าคนคนร้ายเนี่ยได้ขโมยจานชามช้อนซ่อมเนี่ย

ใหญ่ถังใส่น้ำ

ก็แช่ผักแช่หมู
ถังแก๊สก็ยังขโมย

ขโมยเขาไปสิบกิโล คือเขาเซ็ตของทุกอย่างไว้
เพื่อจะขายตอนเช้า Everything ring my bell.
ล็อกอะไรเลย แสดงว่าขายดีมากนะสิบกิโลเลยอะ
คุณคิดดูว่าไก่ไก่สดที่เตรียมจะย่างยี่สิบตัว
แช่ไว้แช่ไว้ เท่านั้นไม่จบของสดเนี่ยเอาไปหมดเลย
ทั้งถังผลมะละกอมะละกอเพื่อความสดของมะละกอ
ก็เลยใช้วิธีปลูกไว้หลังร้านมันยังเอาไปทั้งต้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสอยของเขาไปอีกหลังอยู่หลังร้าน ถูก
ไอ้โจรใจ ชั่วไอ้โจร ใจ บาป มะละกอยัง ไม่ ผล มะละกอที่ ปลูกไว้หลังร้าน

ครกกับสักกระเบือสองชุดมันยังเอาไปเลย
ถูก มันเหลือสักกระเบือไว้ให้ดูต่างหน้าอัน สุดท้ายอัน นั้นคือเขาเดี๋ยวเดี๋ยว คือ
เอาไปตั้งร้านใหม่กันเลยว่าอย่างนั้น ถูก
สิ่งที่โจรใจดีเหลือเกินเหลือไว้ให้
คือหนึ่งสักกระเบือกับหายปลาร้าหนึ่งหาย
ตัวเองก็บอกเฮ้ยทุกวันนี้หลักที่แบบว่าตัวเองขายได้กว่าจะได้พันนี่คือดีใจ

หลักพันเนี่ยจะต้องดีใจมากแล้ว
ในที่สุดวันนี้จะต้องเอาเงินเก็บไปซื้อของใหม่ทั้งหมด
ก็เอาเงินเก็บของตัวเองเนี่ยสองหมื่นบาท

ทุกวันนี้ลูกค้ามาก็อยากจะได้เงินเพื่อที่ไปซื้อของใหม่
ลูกค้าก็เข้าใจก็ต้องใส่ถุงพลาสติกให้กินกันไปก่อน

ต้องใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ตะก้าให้ลูกค้ารับประทานไปก่อน
เพราะมันไม่มีต้องรีบไปขอยืมจานชามช้อนซ่อมในที่สุด
ตอนนี้ลูกค้าบอกมันเริ่มเยอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

ไปขอยืมจานชามช้อนซ่อมจากวัดมา
จากวัดบางสมัครมาใช้แทนไปก่อน
ร้านนี้เปิดขายมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะ
แล้วในช่วงสองสามปีหลังเนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่โจรขโมย

เปิดมาสิบเอ็ดปีแล้วคืออาชีพส้มตำเป็นอาชีพที่เลี้ยงคนทั้งบ้าน
วันหลังอาจจะต้องเอาจานชามกลับบ้าน

เพราะว่ามะละกอมะละกอที่นางปลูกไว้หลังร้าน
มันไม่ใช่เด็ดมันเอาไปทั้งต้น ขุดไป
มันเอาไปไม่เหลืออะไรเลย มะละกอมันปลูกง่ายมากยังจะเอาของ

เออมันต้องเป็นลูกค้าร้านนี้แหละ

เราอยากไปชิมร้านนี้มาก
เพราะปูเข็มหลายโล

เอานี้มาดูมาดูมาดูดูหน้าของพี่เหมียวหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดหน้าเจ็ด
ของพี่มะเหมียวเป็นเรื่องแบบรอบรู้ไหมคะรอบรู้
สูดมลพิษในอากาศนะคะทำให้เป็นโรคไต

แถววัดไตรสามัคคีไปที่เรียบร้อยแล้ว ตรงไหน บ้านหนูสิ

ส่งข้อความมาหน่อยเร็วรถเมย์บ้านรถเมย์

น้องแขมวันนี้ฝนตกอากาศดีดีอะโอเคฮะดีใจด้วยฮะ
มาดูเรื่องข่าวความรู้นะฮะหน้าเจ็ดหาไม่
เราอ่านสคริปต์เลยดีกว่า ให้พี่พี่อ่านไปเลย

มีการศึกษามากมายที่บอกว่ามลพิษทางอากาศนั้นมันเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นเรื่องนี้

ปรากฏว่านอกจากโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง
มะเร็งโรคหืดและโรคปอดอุดตันเลื้อรังแล้วเนี่ยนะฮะ
นำไปสู่การล้มเหลวของอวัยวะอีกหลายอย่างเลยค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยวาชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
เขาประเมินผลว่ามีประชากรเกือบสองล้านห้าแสนคนนะคะ

ปีเดี๋ยวเพราะมลพิษ
โอ้โหไม่น่าเชื่อคุณ

คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยตอนนี้วิจัยแล้วว่า
จากสี่เจ็ดมา ถึงตอนนี้ก็หลายปี
ปีแล้วหกสิบเกินสิบเกินสิบ
เพราะห้าเจ็ดก็สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ

พบว่ามีประชากรอะไรใหม่ที่ป่วยในโรคไตจำนวน สี่หมื่น กว่าคนนะ
แล้วก็มีจำนวน สองพัน กว่ารายที่ป่วยเป็นโรคไตวายเลยนะฮะไตล้มเหลวไปเลย
เชื่อว่ามาจากระดับมลพิษทางอากาศที่สูง
กว่าเกณฑ์ของสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐ
นั่นก็คือว่าเขาบอกว่าอยู่สองไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรของอากาศนะ

ซึ่งทุกประเทศหลายที่โดยเฉพาะเมืองใหญ่เนี่ยไม่มีค่ะสูงกว่านี้หมดเลยนะฮะ
อย่างไรก็ตามอนุภาคที่มันเล็กฝุ่นละอองเล็กพวกนี้ที่เป็นมลพิษเนี่ยนะฮะ

เมื่อมันเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยไตจะทำงานเป็นตัวกรองเลือด
ทีนี้พอมันมีแต่ของเสียไตทำงานหนักมากวาย
แล้วบอกว่าเด็กมันไตมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนโต
ก็แบบรับแต่มนพิษมาตั้งแต่นานแล้ว
ตอนนี้เด็กอายุแปดขวบครึ่งก็เลยเป็นโรคไตวายกันเยอะมาก
ของกรุงเทพนะคะเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของเรานะ
เมื่อปี ห้าแปด นะ สองร้อยสิบสอง ไมโครกรัม มาตรฐานคือ
ร้อยยี่สิบ ใช่ครับ เยอะมากนะฮะ
แล้วก็ปีที่แล้วของเราลดลงมาค่ะ
เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไมโครกรัมนะกรุงเทพยังโอเค

ก็มาจากรถยนต์กับสิ่งก่อสร้างเนี่ยท่านผู้ชม
เราก็อย่าไปสูดไปดมมากปรากฏว่าเขาบอกว่า

เขาบอกว่ามันเข้าไปมันเล็กไงมันเข้าไปในปอด

แล้วพอไตมันกรองอะไตก็ทำงานหนักก็เลย

แล้วมันจะเรียกยังไงถ้ามันจะตายก็ต้องตายแล้วเหรอมั้ง

อากาศใครจะมานั่งพกเครื่องฟอกอากาศทั้งวันทั้งคืน

อย่างเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่เขาขายพวกอะไรที่เป็นปิ้งย่าง

ดารานี่แหละตายเร็วสุดเพราะอะไรรู้ไหม
ฉีดสเปรย์ใส่ผมทุกวันนี้ก็ตายได้เหมือนกัน

ไม่ฉีดค่ะไม่ฉีดเลย
นี่ผมอยู่ทรงตื่นขึ้นมาก็เป็นทรงนี้เลยค่ะพี่

เพราะอย่างนั้นเราถึงบอกว่าถ้าสมมุติจะแบบว่า
เอาแค่แบบว่าค่าทางอากาศเราไปหยุดไม่ได้

ก็คนที่เขาอยู่ป่าอยู่เขาถึงได้แข็งแรงกว่าเราไง

เราก็อยู่ในวงจรอย่างนี้เราอยากอยู่ในเมือง
ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายคือเป็นไตกับปอดของเรานั่นเอง

บางคนสูบบุหรี่ให้ตายไม่เห็นจะเป็นมะเร็งเลย

ฉันเห็นไปงานศพว่ามะเร็งอีกแล้วตายแล้ว
ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันนั่นแหละเอาให้แข็งแรงไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม